แต่มาเรื่องนี้เรื่องของคนมีหนี้ครับธนาคารออมสินขานรับ
นโยบายรัฐบาลเร่งช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้ภาคประชาชน จัดโครงการ
เฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม
ม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ออกมาตรการให้ความช่วยเหลือลูก
หนี้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาตรการนี้จะช่วยเหลือ
ลูกค้ารายย่อยสินเชื่อธนาคารออมสินด้วยการให้พักชำระเงิน
ต้นครับและจะมีทางเลือกจ่ายดอกเบี้ยตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่กรณีตามเงื่อนไขธนาคารและสถานะ
ลูกหนี้แต่ละรายครับเมื่อผ่อนชำระได้ตามเงื่อนไขก็จะได้รับ
ยกเว้นดอกเบี้ยค้างชำระให้ ลูกหนี้ที่มีสถานะหนี้เสียก็
จะชะลอไม่ดำเนินคดีไม่ฟ้องไม่ยึดทรัพย์และไม่ขายทอด
ตลาดลูกค้าที่ต้องการร่วมโครงการให้ติดต่อธนาคารออมสินได้
ถึง สามสิบ ธันวาคมนี้ครับ

โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการ
หนึ่งหมื่น บาทว่าร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเนี่ย
เปิดให้ลงทะเบียนพร้อมกันพฤศจิกายนนี้
ส่วนประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการ

หลังจากที่เปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วครับ

เพราะว่าจะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ของผู้เข้าร่วมโครงการ

ในเดือนนี้แน่นอนเดือนตุลาคมครับ
และจะเริ่มใช้ได้เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ตามที่นายกเศรษฐาบอกไว้ครับ
มาเรื่องสุดท้ายเรื่องนี้น่ายินดีครับ
องค์กรรับรองมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวยั่งยืน

ของไทยติดด้วยคุณผู้ชมติดสามแห่งครับ
ก็คือตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านครับ
ด้วยกระบวนการทางสังคม
แล้วก็มีตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เป็นต้นแบบประเด็นอนุรักษ์ธรรมชาติ
เพื่อปกป้องแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
และแห่งสุดท้ายครับอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ในประเด็นการจัดการป่าต้นน้ำโดยชุมชน
เพื่อปกป้องรักษาฐานทรัพยากรหลัก
ด้านการท่องเที่ยวให้ยั่งยืนครับ